ส่วนเหตุการณ์นี้วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกัน
ไอ้ฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำเนี่ยหนีเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวสองคนนะครับ
เข้าไปในร้านหนีขึ้นไปกระโดดหน้าต่างลงมาแต่ไม่วายนะ
ไอ้คู่อลิมันตามเข้าไปแทงสองคนนั้นน่ะตายหนึ่งเจ็บ

หนีเข้าร้านก๋วยเตี๋ยว๒คนนะครับไอ้คู่หลีมันตามเข้าไปแทง๒คนนั้นเนี่ยตาย๑เจ็บ๑
กูชมเห็นคู่หลีมันตามเข้าไปแทง๒คนนั้นเนี่ยตาย๑

เข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วเข้าไปแอบ
ไปซ่อนและอีกคู่อลิก็ตามมา

ขอโทษร้านก๋วยเตี๋ยวขอโทษนะพี่ขอโทษ

ผู้สื่อข่าวไปที่วัดโพทองล่าง
ที่นนทบุรีไปคุยกับนางสาววราพร
ศรีวะอุไรอายุสี่สิบหกปีเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ลูกชายเป็นช่างแอร์แล้วมีลูกคนแล้วด้วยนะ
วันเกิดเหตุรู้แค่ว่ามีคนโทรมาให้ลูกชายออกไปหา

ยอมรับว่าลูกชายก็มีเรื่องชกต่อย
มีคู่หลีตามภาษาวัยรุ่นแม่ว่างั้น
แต่เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะจำผิดคนละมั้ง
เรียกร้องให้ตำรวจจับให้ได้ครับ
คนที่แทงลูกแล้วก็คนที่ฟันลูก
ตำรวจสพบางศรีเมืองเนี่ยไปตามจับได้นะคนก่อเหตุทั้งหมดเลยนะนะครับคุณผู้ชม
บิ๊กอายุสิบแปดเบียร์อายุสิบเก้าไทยอายุสิบเก้าปอนอายุสิบแปดเก่งอายุสิบแปด
จากการสอบถามเบียร์นะเบียร์กับบิ๊กนะผู้ต้องหานะครับอ้างว่า
ที่ลงมือเหรอก็มันทำรุ่นน้องผมก่อนนะครับ
เคยถูกเนี่ยกลุ่มผู้ตายกลุ่มคนเจ็บเนี่ยไล่แทงไง
คืนเกิดเหตุรวมกับพวกได้เก้าคนพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปตะเวน
ไปเจอเลยฮะไปเจอไอ้กลุ่มคนเจ็บกับกลุ่มผู้ตาย
จับกลุ่มโมอยู่มากกว่าอีกนะเขาบอกอยู่เป็นยี่สิบคนได้
นั่งอยู่ริมถนนใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยจอดรถไล่ฟันซะเลย
คนเจ็บกับผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็วิ่งไล่ตาม
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับถูกแทงถูกแทงแล้วก็กระโดดลงจากหน้าต่าง
ลงมาด้านล่างของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เขาก็เลยย้อนกลับไปเรียกเพื่อนมามารุมทำร้าย
คราวนี้มีทั้งเจ็บมีทั้งตายอย่างที่รายงานไป
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็คุมตัวส่งฟ้องศาล
ส่วนผู้ต้องหาอีกสี่คนเป็นเยาวชนนะครับ
ต้องร่วมสอบกับสหวิชาชีพ
ตำรวจก็บันทึกประวัติแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนครับ
อายุเท่านี้ก็คือทิ้งอนาคตเลยนะคะ